ตาลก็เลยออกมาดูแลตัวเองตอนอายุ สิบห้า ค่ะ
ช่วงเวลาที่หนูป่วยแล้วแบบ

นั่นคือจุดเปลี่ยนชีวิตของหนูอีกทีนึง
ทีมชาติจะรับคนที่แบบเป็นโรคประจำตัวไหม

เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าประเทศไทยก็ไปได้เหมือนกัน
ค่ะน้ำตาลวิลาสินีรัตนาในนะคะ
ก็ปัจจุบันน้ำตาลก็จากนักนักกีฬาทีมชาติ

นักกีฬาทีมชาติ แล้วก็เป็นโค้ชสอนนักกีฬา

เพื่อนที่ทำงานชวนเราก็โอเคมา

เราก็ตื่นเต้นมากแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนแล้วก็แบบ
ผลปรากฏว่ามันมันยากมากๆค่ะพี่สำหรับหนู
เพราะว่าหนูไม่เคยเล่นกีฬาเลย
มีแต่รำไทยกระโดดหนังยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เรามาเล่นกีฬาไอซ์สเก็ตเรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแบบ
เราแพ้มันนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ทำไมเราทำแบบคนอื่นไม่ได้

ที่เล่นก็คือโดนรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ในนั้นนะคะ

ด้วยความเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็ไม่ได้โกรธอะไรพี่เขา
พี่เขาก็บอกว่าเออมารอบหน้าเดี๋ยวพี่สอนนะ

เราก็เหมือนแบบจากเด็กที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย
นอกจากแบบเออแค่อยากใช้ชีวิตแบบไปวันๆ

พอเราได้ยินคำนั้นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค
แล้วก็มา มาหาพี่เขา
แล้วก็โชคดีมีโอกาสที่เราแบบได้เล่นฟรีบ้าง
ได้เล่นประหยัดเงินบ้าง ได้เล่นราคาถูก
เหมือนเป็นโอกาสที่ดีค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีโอกาสพวกนี้น้ำตาลก็คงไม่ได้เล่นเลย

เริ่มต้นจากการไม่ชอบเลยแค่รู้สึกว่ามันแบบ
ทำไมมันยากจังแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเอาชนะตัวเอง
อยากจะแบบเล่นเหมือนคนอื่นได้ ไม่ได้คิดว่าจะแบบชอบมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
พอเล่นๆไปเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันโอเคนะ เหมือนเด็กคนนึงจากที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย
เราก็มีเป้าหมายในการเล่นสเก็ตให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราดูแบบบ้าพลังดีเราดูเล่นแบบวิ่งเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ฝึกไปเรื่อยๆทำงานเก็บเงิน
เพราะว่าเราไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิต
อยากจะทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุด
แล้วก็มันก็เป็นช่วงเวลาวัยเด็กที่เราขาดหายไป
เรารู้สึกว่าเอออย่างน้อยกีฬาก็มาตอบโจทย์ชีวิตเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกอย่างทำงานก็เลยเก็บเงินมาเล่นสเก็ตหมดเลย
เจ้าเป็นคนพะเยาเจ้า พื้นฐานครอบครัวน้ำตาลค่อนค่อนข้างลำบากค่ะ
ตอนเด็กๆพ่อน้ำตาลเสียแล้วก็คุณแม่กับพี่ชายเราไม่ได้ดูแลกัน
เพราะว่าทุกคนมีปัญหาครอบครัวอยู่น้ำตาลก็เลยออกมาดูแลตัวเองตอนอายุสิบห้าค่ะ
พอเราออกมาดูแลตัวเองตอนอายุสิบห้าเราก็ทำเองทุกอย่างเลย
ส่งตัวเองเรียนแล้วก็เก็บเงินทำงานทุกอย่างด้วยแบบตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เพราะว่าพ่อเสียค่ะแล้วก็มาคนเดียวมาหาพี่สาวที่สนิทค่ะ
จุดเริ่มต้นก็เริ่มมาจากตรงนั้นเลย
จริงแค่อยากเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เข้ามาทำงานที่กรุงเทพตอนอายุสิบห้า
แล้วก็สักแป๊บนึงเราก็เก็บเงินเรียนหนังสือไปด้วย

พอโตขึ้นเอ่อเราเล่นสเก็ตใช่ไหมคะ
ค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วก็เราอยากเรียนหนังสือด้วย
มันต้องใช้เงินนะคะไหนจะค่าเดินทาง
ค่าซ้อม ค่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ค่าแรงของเด็กมันก็ไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะ
หนูก็เลยต้องแบบขยันทำหลาย ๆ อย่าง
งานอะไรก็ได้ที่มันต่อให้มันหนัก

เราก็ทรุดเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ก็พอหลังจากที่เราเป็นไทรอยด์เป็นพิษ

ตอนนั้นน้ำตาลเด็ก ทำงานก็ได้เงินน้อยใช่ไหมคะ
ไหนจะมีค่าใช้จ่ายค่าซ้อมค่าอุปกรณ์
มันทำให้เราทานอาหารไม่ดี พักผ่อนน้อย
เราทำงานเช้าเลิกเย็นกะ
ตื่นเช้าตื่นตีสามอย่างเงี้ยไปทำงาน
เลิกตอนแปดเก้าโมงก็ไปทำงานต่ออะไรจนดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทำงานเยอะเกินไปแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ได้ดีพอ
เพราะว่าแบบค่าใช้จ่ายมันไม่พอจริงๆอะไรค่ะ
แต่น้ำตาลก็ก็ฝืนแล้วสุดท้ายเราก็ล้มป่วยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ว่าเราก็พยายามอยากจะดีขึ้นเสมอค่ะ

แต่ว่าน้ำตาลในวันนั้นน้ำตาลแค่รู้สึกว่าน้ำตาลไม่ยอมแพ้
เราก็แบบค่อยรักษาตัวเองมา
ค่อยๆดูแลตัวเองทำงานทุกอย่างไม่เคยเลือกงานเลยอย่างเงี้ยค่ะ
งานที่แบบสุจริตแล้วก็มีเกียรติเราก็จะทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอถึงจุดหนึ่งน้ำตาลก็ได้ได้รับสายจากผู้ใหญ่คนนึง
ตอนนั้นยังขายหมูปิ้งอยู่เลยค่ะเพื่อแบบเอาชีวิตรอดไปวันๆอย่างเงี้ย
ก็แบบไปสอนเลยห้าชั่วโมงซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่า
แต่ว่าแบบเราสอนไปแล้วห้าชั่วโมงก็คือเราตั้งใจทำเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งน้ำตาลก็ เริ่มเก็บเงินซื้อชุดมือสองไปเล่นไอซ์ฮอกกี้ค่ะ
ด้วยความที่เรามีพื้นฐานสเก็ตที่แข็งแรงอยู่แล้ว
ระหว่างนั้นเราก็รักษาตัวดูแลสุขภาพตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนติดทีมชาติไอฮอกกี้ก็คืออยู่เอ่อเหมือนเราซ้อมไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเราติดทีมชาติไอซ์ฮอกกี้ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นอะกลัวมาก
ว่าแบบทีมชาติจะรับคนที่แบบเป็นโรคประจำตัวไหม
ความลับของน้ำตาลก็จะถามกัปตันตลอดว่า
พี่เขาเขารับไหมอะถ้าเราป่วยเป็นไทรอยด์อย่างเงี้ยแต่เรากินยาตลอดนะอะไรเงี้ย
ก็เล่นไปเรื่อยๆ ครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันแบบ

อาจจะเพราะว่าน้ำตาลเริ่มเล่นแล้วน้ำตาลสเก็ตเร็วได้อะไร
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเออโอเค มันไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะทำได้ค่ะ

หนูก็เลยรู้สึกว่าเออประทับใจจังเลย
แล้วก็ระหว่างนั้นก็ชีวิตของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ลีกแรกที่น้ำตาลเล่นน้ำตาลเล่นเป็น
แล้วเราก็ได้เหรียญเงินครั้งแรกที่น้ำตาลลงไปเล่น
ก็เป็นปีแรกที่ประเทศไทยได้เหรียญทอง

เพราะว่าเล่นในไทยอะหนูจะมีความแบบ
โอ๊ยคนนี้ก็น้อง คนนี้ก็พี่

ใครคู่ต่อสู้ใครทำเพื่อนเราอัดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอเล่นในไทยเราไม่เคยแบบหนูแทบจะน้อยมากที่จะเล่นไม่ไม่สุภาพอะค่ะ
แต่พอเราไปเล่นเมืองนอกอย่างเงี้ยเล่นแล้วมันรู้สึกว่าเออ
เราจะดูแลทีมเราให้ดีที่สุด แล้วก็เราจะสู้ให้ถึงที่สุด
มันก็จะรู้สึกว่าเราเก็บประสบการณ์ตรงนั้นได้ดีกว่าด้วย
ช่วงนี้ทีมชาติไทยก็กำลัง รวมกลุ่มเด็กผู้หญิงแข่งกันอยู่ค่ะ
เพื่อจะแบบส่งผู้หญิงไป World
เพราะว่าเราอะเคยแข่งกับ ฮ่องกงแล้วที่เอเชียวินเทอร์

เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าประเทศไทยก็ไปได้เหมือนกัน
แล้วก็ตอนนี้พยายามทำให้เอ่อเกิดกลุ่ม
เด็กผู้หญิงมาเล่นด้วยด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วทีนี้เราก็ทำจัดสักสองสามครั้ง

แล้วน้ำตาลก็มั่นใจว่า World เราก็แบบสามารถสู้ได้อะค่ะ
เราก็แบบประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ในขบวนการที่จะแบบ
ทำลีกแล้วก็ส่ง ส่งนักกีฬาไป World ค่ะ

ตอนนี้ก็มีเด็กมากมายที่แบบเข้ามาเล่นแล้วก็พัฒนามากขึ้น

ร้านมาตรฐานของ มาตรฐานที่เขาแข่งกันเมืองนอก

ค่ะเขาไม่จัดเพราะว่าเขาสู้เราไม่ได้
ถ้ามีเมื่อไหร่เรามั่นใจแน่นอนว่าแบบประเทศไทยได้เหรียญทองแน่นอน
เช่นแบบผู้ชายอย่างเงี้ยก็ได้มาแล้ว
ผู้หญิงก็รอโอกาสที่แบบเจ้าภาพจะจัดสักที
เพราะหนูก็เชื่อว่าแบบทีมชาติไทยทุกคนอะทำได้แน่นอน

แล้วเดี๋ยวทีมชาติไทยจะเอาเหรียญทองไปฝากค่ะ

ก็จะมีเกี่ยวกับการแสดงบ้าง
แล้วก็เร็วนี้อาจจะมีอะไร
มาให้แฟนคลับได้ดูบ้างนะคะ
ส่วนใหญ่น้ำตาลก็อยากจะเป็นนักธุรกิจ
ตอนนี้น้ำตาลก็ลองทำร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ค่ะ

แล้วก็อนาคตก็จะมีร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำตาลก็เป็นคนที่รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองค่ะ

อาจจะแบบว่าผ่านช่วงเวลาที่แบบ

ตอนนี้คือน้ำตาลก็ค่อยๆเปลี่ยนเป้าหมายชีวิต

ในระหว่างที่เราไล่ล่าตามความฝันอยู่ค่ะ
อย่างแรกนะคะก็คือต้องมีวินัย

เราต้องแบบพยายามแบบจัดสรรเวลาให้ดีๆค่ะ

ส่วนใหญ่ๆน้ำตาลก็จะอยู่กับพ่อป้า

ทุกคนก็จะสั่งสอนน้ำตาลมาตลอดว่า

ขายหมูปิ้งอะไรอีกอะ

ยกเว้นไม่ได้ขับวินมอเตอร์ไซค์แต่เป็นความฝันอย่างหนึ่งนะ
น้ำตาลรู้สึกว่าน้ำตาลก็ ก็พร้อมที่จะเจออุปสรรค
เพราะว่าถ้าอุปสรรคเข้ามามันก็ทำให้ชีวิตเราอะค่ะมีประสบการณ์มากขึ้น
แล้วก็มันจะทำให้เราแบบแกร่งขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่งั้นถ้าไม่มีอุปสรรคหนูก็คิดว่าชีวิตไม่น่าจะมีความหมายอะไรมากใช่ไหมคะพี่

ตอนนั้นเราก็คงไม่ไม่ได้ยินดีอยากจะให้มีอุปสรรคหรอกค่ะ
แต่ว่าถ้ามีแล้วเราก็อยากจะแก้ไขให้มันดี

แล้วก็เก็บมาเป็นประสบการณ์ใช้ ใช้ในอนาคต

โชคดีมากกว่าที่มีอุปสรรคดีกว่าชีวิตเราไม่ได้มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงเวลาที่หนูป่วยแล้วแบบ

ป่วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราทำอะไรไม่ได้เลย
นั่นคือจุดเปลี่ยนชีวิตของหนูอีกทีนึง

การที่เราจะประสบความสำเร็จ

ถ้าร่างกายเราไม่ดีเราทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
แล้วมันรู้สึกแย่มากๆในเวลาที่เราป่วยแล้วเราไม่เหลือใคร
แต่นั่นแหละค่ะมันมันทำให้รู้สึกว่าพอเราผ่านจุดนั้นมาได้อะ
ที่เหลือในชีวิตมันก็ดูง่ายไปหมดเลยเนี่ยค่ะ
มันก็ทำให้น้ำตาลรู้สึกว่าน้ำตาลต้องดูแลสุขภาพ
พอเราดูแลสุขภาพ กายดีแล้ว สุขภาพใจเราก็ต้องดีด้วย

พอผ่านจุดที่แย่ที่สุดตอนนั้นก็มองว่าแบบ
ต้องขอบคุณมันทุกอย่างที่แบบเราเราเจอมาพี่
มันเป็นแบบครูของเราแล้วก็
ถ้าไม่มีเรื่องพวกนั้นหรือไม่มีเรื่องแย่ๆเลยอะ
เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะเป็นยังไงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดสูงสุดของหนูหนูรู้สึกว่ามันเป็นทุกช่วงเวลา
ที่หนูลงไปในร้านน้ำแข็งแล้วทำเพื่อแบบประเทศเราเลยค่ะ

หนูไม่ได้อยากเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดแล้ว
เราอยากแบบทำให้แบบเด็กรุ่นรุ่นหลังไปต่อได้ไกลกว่าเดิมไป

ทุกครั้งที่เราลงไปทำหน้าที่นักกีฬาทีมชาติ
ค่ะ หนูประทับใจทุกแมตช์เลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจที่ตัวเองทำได้จากเด็กที่แบบไม่มีต้นทุนอะไรเลย
แล้วเราก็สามารถทำเพื่อประเทศชาติได้
เด็กคนนึงที่มีประโยชน์ต่อประเทศ
หนูก็ภูมิใจในตัวเองทุกครั้งที่ลงสนามไปช่วยประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันเป็นความสุขเล็ก ๆ แล้วก็ หนูภูมิใจทุกแมตช์จริง ๆ ค่ะพี่